คุณผู้ชมฮะมาดูงานศพงานนี้
ผู้เสียชีวิตนะฮะเป็นผู้เป็นแม่คือผู้เป็นแม่นะครับ
แม่สั่งเสียไว้ก่อนตายบอกว่าถ้าแม่ตายนะ
อย่าเศร้าเพราะแม่ไปสบายแล้วหมดห่วงแล้ว
ขอให้ทุกคนจัดงานศพให้มีความคลึกคลื้น

นี่หน้าเมนหลายคนก็มาทั้งลำเสริงหน้าเมน
แล้วก็เปิดเพลงหมอลำซิ่งด้วยนะครับ

บรรยากาศงานศพของคุณแม่บุญปลูกสวรรมอายุหกสิบสองปีแล้ว
ที่วัดบ้านหนองตาโลตำบลโนนแดงอำเภอโนนแดง

ก็เจ้าภาพเปิดเพลงหมอลำซิ่ง
แทนการเปิดเพลงธรณีกันแสงในงานศพทั่วไปนะครับ
ก็ชาวบ้านที่มาร่วมงานก็ต้องเต้นตามจังหวะเสียงเพลงอย่างสนุกสนาน
ผู้สูงอายุแล้วก็แขกเรือก็มาเต้นกันแบบนี้นะครับ
แต่ว่าก็มีบางคนนะคุณนะทั้งเต้นทั้งร้องไห้น้ำตาไหลไปด้วยนะ
คิดถึงแม่บุญปลูกที่เสียชีวิตไปนะครับ
ทางลูกหลานของผู้เสียชีวิตบอกว่า
แม่บุญปลูกเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่คุณแม่มีชีวิตอยู่เนี่ยแม่ก็จะเป็นคนชอบความสนุกสนานแหละครับ
และเคยสั่งเสียกับลูกไว้บอกว่าหากวันไหนที่แม่สิ้นบุญไปลูกๆอย่าได้โศกเศร้าเสียใจเพราะถือว่าแม่เนี่ยไปส
แล้วหมดห่วงแล้วขอให้ลูกจัดงานศพแบบสนุกสนานครื้นเครงเปิดเพลงหมอลำไม่ต้องเปิดนะเพลงธรณีกันแสงและในวันเผาเนี่ยให้ทุกคนมาแล้วก็ร่วมกันออกมาเต้นรอบเมนให้สนุกสนาน
เพราะไม่อยากเห็นลูกหลานเสียน้ำตา
ยังเคยสั่งเสียไว้แบบนี้คุณคนเราเกิดแก่เจ็บตา

เมื่อตายไปแล้วอยากเห็นทุกคนมีรอยยิ้มจะได้มีความสุขเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ลูกหลานก็ปฏิบัติตามคำสั่งเสียของแม่บุญปลูกนะฮะในการจัดงานให้มีความครื้นเครงครื้นเครงแบบนี้นะครับ